อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสัตว์นะคะที่ปราจีนบุรีค่ะ
ชาวบ้านนี่เขาแตกตื่นเลยนะคะรีบโทรแจ้งตำรวจ
เพราะว่ามีจราเข้โผล่ขึ้นมาอาบแดดที่ฝ่ายน้ำล้น
ค่ะ เขาอาบแดดสบายใจแต่คนเห็นตกกระใจ
ตกใจสิคะเอาในนี้สรุปมีเหรอ?
ก่อนหน้านี้อาจจะลงไปหาปลาไปหาผักบุ้ง

หน่วยกู้ภัยได้นำอุปกรณ์จับจอราเข้เดินทางไปตรวจสอบ
ที่ฝ่ายน้ำล้นลำรางหนองปลาแขยงหมู่ที่ สิบสอง
ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีนะคะ
ไปพบจราเข้เขาก็ยืนยิ้มอยู่นะ

โผล่ลอยน้ำหลังปริมน้ำอยู่
วัดความยาวได้ประมาณสองเมตรอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนี่แหละค่ะ
ก็เลยประสานให้ทางประมงอำเภอมาดำเนินการจับ
แต่เหตุการณ์จับมีเหตุระทึกด้วย
คุณเล่าให้ฟังเลือดตกยางออก
ขณะที่กำลังรอเจ้าหน้าที่ประมงอยู่นั้น
นายอำนาจกันหาอาสาเป็นไกรทองลงไปจับจระเข้ที่ลอยอยู่เหนือริมฝั่ง
โดยเริ่มต้นด้วยการทำพิธีลงอาคมในแหก่อนนะ
ลงอาคมก่อนนะคะก่อนที่จะเวียงแหลงไปในน้ำกะจะจับจระเข้
อะไหนล่ะช่วงนั้น ในขณะที่เหวี่ยงแหไปนอกจากจะไม่ได้จระเข้แล้วนะคะ เมื่อกี้เหวี่ยงไปแล้ว
เท้าข้างขวาของนายอำนาจยังพลาดไปเหยียบเศษแก้วทำให้เป็นแผลลึก

เข้โดนอะไรนะเศษแก้วบาดเท้านะคะ
หน่วยกู้ภัยก่อนที่จะมาจับจราเข้ก็เลยต้องช่วยกันทำแผลของพ่อกระไรทอง
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ

เท้าขวาดูเท้าขวาแก

และนอกจากจะจับคือนอกจากจะเป็นแผลไม่ได้

เขาไม่ได้หนีเขาหนีแหอาคม
เขาเจออาคมอยู่ในแหแล้วเขาหนีไป

ประพาดาเพียรเจริญกำนันตำบลเมืองเก่า
เล่าให้ฟังว่าจราเข้ไม่เคยทราบมาก่อน

และอาจจะเป็นจราเข้ที่มาจากแหล่งธรรมชาติ
หรือว่าหลุดเข้ามาจากฟาร์มเลี้ยงก่อนหน้านั้น
บริเวณดังกล่าวเขาก็นิยมเลี้ยงจราเข้อยู่เหมือนกันนะคะ

ออกลูกออกหลานเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ชาวบ้านเขาเห็นจราเข้โผล่มาก็เริ่มกลัวแล้ว
นะครับก็กลายเป็นข่าวที่น่าตกออกตกใจนะ
นะครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

ตกใจเรื่องจราเข้นี่แหละฮะโผล่มาจากไหนนะครับ